พูดถึงเรื่องความเชื่อก็ไปกันต่อนะคะ
แต่ตอนนี้เกิดเป็นความเชื่อที่มีปัญหาแล้วแหละ
รายการช่องส่องผีไงคะ
ทางทีมพิธีกรนะคะสรุปแล้วเขาตกลงกันแล้วนะคะ
ว่าจะเดินทางไปขอขมา

ที่วัดสาลาลอยจังหวัดนครราชศรี
มาในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
ก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะแต่จากประเด็นนี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะ
ทำให้นายเทวัลลิปตะพลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกเลยนะคะวัดทั่วประเทศหลังจากนี้ไป
ห้ามใช้คำว่าห้ามห้ามคือไม่โดยเด็ดขาด
ห้ามอนุญาตถ่ายทำรายการผีเด็ดขาดไม่ใช่เฉพาะรายการนี้
แต่หมายถึงอนาคตถ้าจะมีคนขอเข้าไปทำผีพิสูจน์ผีพิสูจน์อาถรรพ์
อย่าอย่าเลยดีกว่าอย่าจุดประเด็นให้มันเกิดเป็นประเด็นในสังคมเลยจะดีกว่า
ตัดไฟแต่ต้นลมนะคะท่านบอกแบบนี้นะคะ
รู้ข้อมูลนี้ได้อย่างไรเพราะทีมข่าวของเราไปเจอท่านนะคะ
นายเทวลิปตะพันลบค่ะขณะที่เดินทางไปที่วัดสาลาลอยเลย
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ไปถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน
เนื่องในวันเข้าพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษานะคะ
โอกาสนี้ค่ะนายเทวันได้เดินไปตรวจดูจุดที่มีการดำเนินรายการช่องส่องผีที่เขามาถ่ายทำรายการก็คือหน้าอุโบสถเก่า
จุดนั้นมีรูปปั้นพระยาประหลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชศรีมาสามีของเท้าสุรนารี
ช่วงเวลานั้นเปิดเผยด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้ทำแล้วค่ะ
หนังสือสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาทุกจังหวัดพิจารณาการถ่ายทำ
เนื้อหาให้ตรวจหน่อยมันลบหลู่บรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บิดเบือนประวัติศาสตร์หรือไม่โดยห้ามถ่ายทำเด็ดขาด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีก
ส่วนการที่พิธีกรรายการช่องส่องผีจะมากันสามคน
มากราบขอขมาย่าโมและย่าบุญเหลือ
ตามที่ชาวโคราชเรียกร้องก็เป็นเรื่องดีนะ
แต่เรื่องคดีความกับการร้องทุกข์มันคนละเรื่องกัน
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะ

ผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมาระบุว่านายเชษฐวุฒิหรือบ๊วย
พิธีกรรายการช่องส่องผีแจ้งว่าจะพาทีมงาน
มาทำพิธีขอขมาต่อดวงวิญญาณย่าโมและย่าบุญเหลือแน่นอน
มาแน่นอนค่ะสิบเก้ากรกฎาคมนี้ค่ะ

เชื่อเหลือเกินว่าจะมีชาวโคราชไปเฝ้ารอดูเยอะ ใช่ค่ะ
ว่าขอเข้ามาเป็นไปตามที่ชาวบ้านเขาต้องการหรือเปล่า